เล่าเรื่องกรณีที่ตำรวจเนี่ยขับรถไป

แล้วปรากฏว่าตำรวจทั้งสองนาย

รถไปมุดใต้รถที่บรรทุกเสาเข็ม
จนทำให้หลังคาเปิดแล้วตำรวจเสียชีวิต
เพราะรถบรรทุกเสาเข็มกลับรถฮะ ใช้ทุกเลนเลย ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นแบบนี้
เราก็ไปถามเมียของดาบตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็บอกด้วยนะบอกว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับรางสังหรณ์ต่าง
อย่างวันนี้ค่ะนักข่าวของเราไปที่สาราวัดโคกดอกไม้
อยู่ที่จังหวัดชัยนาธ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งศพดาบตำรวจอำนาจอ่อนเทียน
ก็มีญาติญาติเดินทางมากราบศพมาแสดงความเสียใจนะคะ
ภรรยาของดาบตำรวจอำนาจเนี่ยบอกว่าจริงคบหากับสามีมาสิบห้าปีแล้วนะ
มีลูกสองคนคนโตเนี่ยสิบแปดน้องป่วยเป็นสมาธิสั้น
อีกคนนึงเนี่ยห้าขวบเองร่างกายก็ยังแข็งแรงปกตินะคะ
สำหรับลูกคนเล็กซึ่งภรรยาเนี่ยบอกเลยสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุไม่ดีขึ้นเนี่ยนะคะ
คือตัวภรรยาเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็โทรคุยกันปกติเลยแต่ว่าวันนั้นโทรหาบ่อย
ไม่รู้ว่ารู้สึกแบบรู้สึกเป็นห่วงรู้สึกคิดถึงอยากบอกรัก
ปกติคุยกันวันละหกเจ็ดครั้งแต่วันที่เกิดเหตุ

รู้สึกแปลกมันเป็นห่วง

ตื่นมามาบอกรักพ่อมากอดพ่อมาหอมพ่อ
ปกติลูกชายคนเล็กไม่เคยตื่นมาส่งพ่อเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงภรรยาหน่อยค่ะ สามทุ่มครึ่ง
วันนั้นโทรหาเขาบ่อยมากมีความรู้สึกว่าไม่รู้เป็นไร
พ่อนะ รักพ่อนะ

อยู่ค้างวันคืนวันพฤหัสกับศุกร์

ปกติลูกชายคนเล็กจะไม่เคยตื่นมาส่ง
แต่วันนั้นลูกชายคนเล็กตื่นมาส่ง ตื่นมา
แล้วก็มองจนสุดทางบ่ายหอมพ่อแล้วเข้าไปนอน
แล้วก็ตอนหกโมงครึ่งลูกชายคนเล็กตื่นมา
โทรหาพ่อแชมป์หน่อยสิพ่อแชมป์ถึงชัยนาธหรือยัง
ปกติเขาจะไม่เป็นอย่างนี้เขาจะไม่เคยตื่นมาถาม
เออเนี่ยเธอบอกว่าเป็นลางบอกเหตุนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเธอทำไมถึงอยากบอกรักสามี
เยอะมากเลยในวันที่ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนะคุณนะ
และอีกอย่างหนึ่งนะเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้
ตอนตีสองได้ยินเสียงสามีมาคุณ
แล้วก็เหมือนในฝันแต่ได้ยินเสียงเป็นเสียงสามีแหละ
พูดสั้นว่ามาแล้วนะเธอเล่าให้ฟังฮะ
แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการที่สุดก็คือ
เรื่องของการว่าจะเอาผิดกับทางรถบรรทุก

เพราะว่ารถบรรทุกกลับรถขนาดนี้นะคุณนะ

ฝั่งกลับสองเลนฝั่งอีกฝั่งอีกสองเลนคุณ

และอีกอย่างสิ่งที่ภรรยาผู้ตายบอก

ระหว่างเสามีไฟไหมคุณดูสิ

เพราะเธอเชื่อว่าสามีของเธอซึ่งเป็นตำรวจ
ขับรถด้วยความระมัดระวังเสมอ
แล้วทีนี้พอรถบรรทุกเสามันกลับรถเนี่ย

เธอเลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ

บอกว่าถ้าสามีฟังอยู่นะเธอร้องไห้ด้วยคุณ

บอกว่าอยากบอกนะรักพ่อคิดถึงพ่อนะ

ไม่ต้องห่วงคนทางนี้นะเดี๋ยวจะดูแลเอง
เรื่องที่อยากถามคือความคืบหน้าเรื่องคดีจะเป็นอย่างไร

เมื่อกี้รถบรรทุกประมาทหรือเปล่า
ไม่ติดไฟตรงเสาที่บรรทุกมาเลย
มั่นใจเลยว่าสามีเธอขับรถไม่ประมาทแน่นอน
ก็สูญเสียตำรวจไปหนึ่งนายนะคุณนะ
และอย่างสะเทือนใจตรงที่ว่าตำรวจขับรถจะไปเอาทุนให้ลูก
ใช่ค่ะที่ลูกพิการแล้วก็ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้